ปฏิหารอาจจะไม่ได้มีจริงจากทุกเรื่อง
แต่สำหรับเรื่องนี้มีจริงครับ
เอสกันตพงศ์ฮะฟื้นแล้วคุณผู้ชมครับ เออครับ
โอ้โหเมื่อวานเขาแถลงข่าวมีภาพออกมาเยอะแยะไปหมด

นี่แหละฮะโอ้โหน่ารักผมว่า
ทันทีที่คุณเอสลืมตาขึ้นมานะ
เห็นลูกสาวเห็นเมียเนี่ยโอ้โหนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ
แพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ
โรงพยาบาลบำรุงราชคุณคริสติน่า วิงเคลอร์
นะครับแล้วก็คุณเอสุปชัยศรีวิจิตรผู้จัดการส่วนตัว

คุณเอสที่มีอาการภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
เฉียบพลันและอยู่ในขั้นรุนแรงนั้น
การทำงานของหัวใจผิดปกตินะครับ

ทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติรุนแรงเนี่ยนะครับ
ที่อาจจะเป็นสาเหตุของ การหยุดเต้นของหัวใจที่
ที่เกิดขึ้นกับคุณเอสเนี่ยนะฮะโอ้
พอมาถึงโรงพยาบาลบำรุงราชอยู่ในขั้นวิกฤตมากตอนนั้น
แต่หลังจากให้ยานะครับ
ผลตอบสนองน่าพอใจอาการดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับครับ
จนลดการใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เครื่องพยุงชีพ
และเมื่อวานนี้การทำงานของหัวใจ
ใกล้สู่ภาวะปกติแล้วคุณผู้ชม
แต่ยังต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด

โดยแพทย์เฉพาะทางระบบสมอง
และกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูในระยะยาวครับ ครับ
ขณะนี้คุณเอสย้ายจาก หอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ
มาอยู่ห้องพักปกติแล้ว

มีภาวะรับรู้ข่าวสารได้ด้วยฮะ ครับ
ที่คุณหมอบอกว่าปฏิหารเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
มีคำถามว่าตอนคุณเอสที่หัวใจหยุดเต้นไป
ตอนที่ไปงานนะนะหยุดเต้นไปกี่นาที
คุณหมอบอกประมาณการว่ามากกว่า ยี่สิบ นาที
แต่อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากคนรอบข้างนะ
หรือว่าพยานแวดล้อมในเหตุการณ์นะครับ
แล้วทีนี้ ยี่สิบ นาทีมันเลยเป็นปาฏิหาริย์ว่าฟื้นมาได้ยังไง ครับ
หัวใจหยุดเต้นไปนะฮะแล้วก็เลือดไม่หล่อเลี้ยง
ปรากฏว่าทั้งหัวใจทั้งไตทั้งสมอง
ได้รับผลกระทบทั้งหมด
นี่เลยเป็นปฏิหารว่าตอนนี้มีภาวะรับรู้ขึ้นมาแล้ว
แสดงว่าฟื้นตัวเกือบครบทุกระบบแล้วนะครับ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับฟังตรงนี้ดีนะ ครับ
คุณคริสตีน่าในทันทีที่คุณเอสลืมตาขึ้นมา
ประโยคแรกก็พูดว่ายังไงรู้ไหม ประโยคแรกที่คุณเอสพูดว่ายังไงรู้ไหมไปฟังฮะ ครับLike it wasn't a clear sentence or something.
ประโยคแรกที่คุณเอสพูดว่าอย่างไรรู้ไหมไปฟังฮะ

โอ้โฮขนลุกอ่ะ
The next scene. โอ้โหขนลุกอะ โอ้ ฉากต่อไปคืออะไร

คุณเอสนะครับภรรยาของคุณเอสเล่าต่อบอกว่า
นะครับลูกสาวมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอคุณพ่อ
แต่ลูกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อต้องอยู่โรงพยาบาล
น้องวาเลนติน่าน่ารักมากนะแววตา

คือลูกสาวกุมมือคุณพ่อให้กำลังใจอยู่ตลอดเลย
คือคุณคริสติน่าเล่าบอกว่าเพราะว่าเวลาปกติเนี่ย
คุณพ่อเนี่ยก็เล่นกับลูกทำอะไรทำด้วยกัน
ขณะที่คุณเอสุปชัยครับผู้จัดการส่วนตัวบอกว่า
ตอนไปเยี่ยมเอสจำพี่เอได้ด้วยโดยเฉพาะเรื่องสมัยอดีต ขณะที่ไทย ใช่
รัฐทีวีนะครับได้รับภาพถ่ายล่าสุดจากคุณเอสกันตพงศ์ กับครอบครัวจะเห็นว่าคุณเอสนะฮะยิ้ม แย้มจำนี่ครับ นี่ฮะโอ้โหดูแข็งแรงนะ นะครับโอ้ ค่ะ เนี่ย โอ้ ใช่
เอาเดี๋ยวฟื้นตัวมากกว่านี้อยู่แล้ว
ยิ้มได้นะยังหล่อเหมือนเดิมเลยอะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับคุณทิมพิธาริมเจริญรัตน์นะครับ

โพสต์ภาพคู่คุณเอสกันตะพงศ์
เมื่อครั้งนะครับไปปีนหน้าผาด้วยกัน
ข้อความบอกว่าข่าวดีมากไว้หายดีเมื่อไหร่
ค่อยไปปีนหน้าผาด้วยกันอีกสักวันหนึ่งนะครับ

แล้วก็ตอนนี้พักเยอะขอให้แข็งแรงเร็วไวครับ
มีการถามนะว่าคุณเอสจะกลับมาเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าจะทำให้ดีที่สุด
ครับ อะเป็นกำลังใจให้กับทั้งคุณเอสแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ